ที่เลือกพยายามจะจบชีวิตตัวเอง
เกิดขึ้นกลางเมืองเลยตีสองครึ่งเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา

ดาบตำรวจนายหนึ่งตัดสินใจใช้อาวุธคู่กาย

จ่อหัวตัวเองแล้วยิงเลย

ทำไมตำรวจถึงก่อเหตุแบบนี้อีกแล้ว

แตกตื่นกันทั้งโรงพักทองหล่อเลยค่ะ
ตีสองครึ่งตำรวจที่เขาเข้าเวรไง

ได้ยินเสียงดังปั้งหนึ่งนัด
ทุกคนก็รีบวิ่งขึ้นมาดูที่ต้นต่อเสียงค่ะ
เสียงเนี่ยมาจากห้องรับรองของผู้บังคับบัญชาบนโรงพัก

ร่างดาบตำรวจกิติวุฒิชูหนูวัยห้าสิบเอ็ดปี
นั่งหายใจรวยรินพิงพนักโซฟาอยู่
ที่หัวเนี่ยเลือดไหลอาบเลยค่ะ

ปืนตกอยู่ที่พื้นด้านซ้ายมือ
ตำรวจคนอื่นก็รีบวิทยุให้เจ้าหน้าที่กู้ชีพมาช่วยเหลือนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้กล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้ด้วย
เนี่ยค่ะในภาพจะเห็นว่าดาบตำรวจกิติวุฒิเนี่ยนะ
เดินออกมาสูบบุหรี่อยู่หน้าสอนอนะ
หลังจากนั้นเดินกลับเข้าไปในห้อง
เดินกลับเข้าไปเสร็จปุ๊บปิดไฟเห็นไหมคะปิดไฟแล้ว
ปิดไฟเสร็จปุ๊บเขาก็จะเดินไปนั่ง
แล้วก็ใช้ปืนเนี่ยค่ะ
จ่อเข้าไปที่หัวของตัวเองแล้วก็ยิง
มันเป็นมุมที่แบบเนี่ย
เขาปิดไฟแล้วก็เข้าไปนั่งตรงมุมข้างในนั่นแหละค่ะ

ไปถามผู้บังคับบัญชามันเกิดอะไรกันขึ้น

พันธุ์ตำรวจเอกนิติวัฒน์แสนสิ่งผู้กำกับโรงพักทองหล่อก็บอกว่า

ดาบตำรวจกิติวุฒิต้องคดีอยู่
แล้วเป็นคดีร้ายแรงด้วยคือคดีปลอมบัตรเครดิต
มันมีผลกระทบกับการทำงานแล้วก็ต้องออกจากราชการ
นี่เพิ่งขอกลับมารับราชการใหม่ไม่นานมานี้เอง

จะต้องไปฟังคำพิพากษาตัดสินคดีแล้วสารนัดฟัง

อาจจะไม่กล้าหรืออะไรก็ไม่รู้ด้วยนะคะ
เลยตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้ก่อนถึงวันนัดคำฟังฟังคำตัดสินสองวัน
อาการตอนนี้อย่างที่บอกยังอยู่ในห้องไอซียูนะคะ